ทำเอาหลายคนตกอกตกใจ
รวมไปถึงพี่แจ๊กกะรีนของเรายืนโต๊ะกระจายอยู่หน้าสาวเต้ยจรินพรคุณผู้ชมค่ะ
จู่ก็ประกาศว่าตอนนี้ตัวเองโสดส่งท้ายปี
คือเขาเพิ่งคบหาดูใจกับหนุ่มเจโตได้ประมาณปีกว่า

ใช่เธอนางเอกยิ้มหวานของเราเต้ยจรินพร
เมื่อวานนี้ออกมาเปิดเผยกับพี่นักข่าวนะคะว่า
เลิกแล้วจ้ะเลิกกับแฟนหนุ่มเจโตแล้ว
คบหาดูใจกันมาหนึ่งปีพอดิบพอดี

เพราะว่าในงานอีเวนต์เนี่ยคือเต้ยเขาก็ดูสดใสร่าเริง
ทำหน้าที่ของตัวเองบนเวทีอย่างดีเยี่ยม
เต้ยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าโอ้พี่กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยนะ
เต้ยกับเจโตก็คุยกันแล้วว่าเออเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดีกว่า
ลดสถานะลงมาแล้วสามเดือนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังเลย
เต้ยยืนยันค่ะว่าการเลิกราครั้งนี้ไม่มีมือที่สามแน่นอน
คือตัวเธอเองเนี่ยคิดว่ามันอาจจะเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ทั้งเรื่องงานเอ่ยแล้วก็เรื่องความรักเอ่ย
ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่พยายามปรับจูนนะ
คือพยายามปรับจูนเข้าหากันแล้ว
แต่ท้ายที่สุดมันไปไม่รอดจริงก็เลยไม่ฝืนนะคะ
ซึ่งเต้ยเองยังบอกด้วยนะคะว่าตัวหนูเองเนี่ยยังไม่หมดศรัทธาในความรักนะ
แต่ว่าช่วงนี้คงต้องพักก่อนแล้วก็หันมาลุยงานใหม่ที่กำลังเข้ามา
เดี๋ยวเราลองไปฟังเต้ยเปิดใจเรื่องนี้กับพี่แจ๊กกะรีนกันหน่อยค่ะ
เรื่องหัวใจตอนนี้ก็โสดซะแล้ว

โอเคค่ะเต้ยโอเคก็ มันเหมือนแบบโตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบอีกแล้วเหรอ
ก็ตัดสินใจสักพักอยู่เหมือนกันค่ะใช่
มันก็แบบมันก็จ่อยอยู่แล้วค่ะเวลาที่แบบเราจะต้องจบความสัมพันธ์หรือว่ามันแบบว่ามันมันไม่เป็นไปในทางนั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เดี๋ยวขอโทษนะคะคนไหนเต้ยจรินพรคนไหนแจ๊กกะลิน

อยากรู้ว่าพี่แจ๊กกะลีนไลน์ไปหาน้องเต้ยก่อนหรือเปล่า

เขาน่าจะนัดชุดเดียวกันกันมาหรือเปล่า
ส่วนโปรเจกต์ใหม่ค่ะเต้ยบอกว่าโอ้โห

กับการได้ขึ้นคอนเสิร์ตกอล์ฟไหมเธอ
หลังจากที่เคยได้เล่นละครอุบัติรักข้ามขอบฟ้าด้วยกันเมื่อสิบปีก่อนนู้น

โดยครั้งนี้เนี่ยจะได้ขึ้นเวทีกับสาวพีคด้วย

พี่เขาก็เป็นนางเอกเรื่องนี้เหมือนกันไง
อ่าต้องรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
โสดคนใหม่ของวงการบันเทิงด้วยนะคะ
เรียกว่าโสดส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้นะคะ